ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตามนัดนะคะ
อวยยศตนบุญแห่งเมืองทิพย์
เรียบร้อยเจอกันนะฮาสนั่นเลยงานนี้
แต่ยังคงแฝงเรื่องของธรรมะนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
พระมหาเทวีเจ้านะคะก็เดินทางนำอาหารเนี่ย
ไปถวายให้กับพระมหาภัยวันฉันเพล

มีเมนูอะไรบ้างลองดูหน่อยไหมลองฟังหน่อยไหม

นี่ก็นี่คือมาธีมนี้ก็
แล้วก็นะคะ ผัดสตอกับกุ้งสดมา

มีคน บอกว่า เข้ากันมาก เข้ากันมา แล้วก็
กลายเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปอาตมาต้องไปอยู่เมืองทิพย์แล้ว

ใส่ขาก่อนเพราะขาน่ะมันสุกยากมันมีความแข็ง

เออ อะไรนะ เชื่อว่าทุกคนในที่นี้

นะแม่นะ แม่ แล้วดี อะไร

ถามแม่หลายรอบนะจนหนูลืม

วีนเลย วีน นะคะ ต้ม ไก่ใส่

คือ เราจะใส่ข่าก่อนใส่ ข่าใส่กระเทียมนี่ อ่า

ธิอะเพื่อต้องการให้ข่าที่

แต่ว่าเราก็ใส่ไก่ลง

ก็คือต้มข่าใส่กะทิ ไก่ ไก่ ใช่

ขายหม้อเออ

บ้าตลอดเนี่ย เออ นี่

พูมาเออแล้วสรุปแล้วก็คือวนอยู่

พี่ ฮะบ้านผมเรียกต้มขา

เขาเรียกต้มไก่ค่ะนี่

แล้วพระมหาสมปองอะนะคะ

วันก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะอวยยศให้

อีกตนได้ไหมตนบุญแม่หลิง

คอมเมนต์มาไหว้สาค่ะแม่ไหว้สา

คุณค่ะลูกรักนะคะ ผมจริง

พี่อยากกระชากไว้ตายแล้วหลวงพี่

ก็ตบปากไปเลยสิคะโอ้ยตาย

โอเค อะ หลวง

ปิด ไม่ปิดไม่สุ กิจหวายนะ คะ วัด

คือเป็นตนบุญของ

บุญสมปองด้วยได้ไหม โอ้ยต้อง

เออ ต้อง number one คู่

สอง สองตนนี้ สภาพสภาพ จับคู่ได้อยู่

สภาพพูดยังไง

ไม่รู้เรื่อง พูดยังไงให้ฟังไม่รู้เรื่อง

ครับอวยยศให้ทั้งคู่ ก็คือพระมหา

กับพระมหาสมปอง ใช่ค่ะอ่าทีนี้

รีเควสรีเควส

พระมหาเทวีเจ้าร้องเพลงโบรักสีดำให้ฟัง

ขอโบลักสีดำหน่อยน้องอยากฟัง
อยากฟังแบบกับต่อหน้าพี่หญิงลีเลย

ฟัง เออ ท่อนฮุ กท่อนฮุกท่อน ฮุก ความเจ็บความช้ำเลยอะ หนึ่งสองสามอะ ความเจ็บและความ

โบรักสีดำนั้นถูกเขาซึมถูกเขาซึมกันเสียพอ
สัญญาว่าเขานานซึ่งก็ไปเอาซึ่งไหลซึ่ง
โอเคนะคะแค่นี้พอ สภาพร้องเพลงยังไงให้ต้นฉบับร้องไห้ เออ สิริพรเกาหัวอยู่
ผมว่าผมก็เคยฟังนะแต่ว่า

คือพระมหาภัยวันบอกว่าสภาพร้องเพลงยังไงให้ต้นฉบับร้องไห้
พี่สิริพรอำไพพงศ์ดูอยู่นี้น่าจะนั่งร้องไห้อยู่นะ
คือเนื้อผิดหมดเลยอะ เนื้อผิดหมดเลยนะคะ ฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมอ๋อมันมีประเด็นนี้ด้วย
ก็พระมหาภัยวันท่านถามไปที่แม่หญิงลีว่า
คิดยังไงกับการที่ท่านเนี่ยเผยแผ่ธรรมะลักษณะ
คือตามสไตล์ของท่านอารมณ์ขัน
แต่สอดแทรกด้วยเนื้อหาสาระของธรรมะ
แม่หญิงลีบอกว่าก็จริงแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีเพราะก็เป็นการสร้างธรรมะ
ให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ
พระมหาภัยวันก็อวยพรให้ทั้งสองบอกว่า
อยากให้ทั้งสองเนี่ยก็คือพระมหาเทวีเจ้ากับพี่ทิพย์เนี่ย
ช่วยสร้างความสุขให้กับคนในสังคมด้วยนะคะ การที่ว่าพระมหาไพวันหรือว่าตนบุญมหาไพวันเนี่ยเผยแผ่ธรรมะแบบนี้นะคะ พระมหาเทวีเจ้าก็รู้สึกว่า
เพราะมีการตลกขบขันเออเยาวรุ่นคนรุ่นใหม่เข้ามาดูแล้วมันจะไม่เครียด
ทำให้มีความสนุกเฮฮาปนกับเราได้ธรรมะ
เบิกจิตเบิกใจให้เบ่งบานค่ะ
กลายเป็นว่าสิ่งที่โยมพี่หญิงลีโยมพี่ทิพย์ทำ
มันสร้างความสุขสร้าง เสียงหัวเราะให้คน ค่ะ

คนอื่นเป็นได้ยากอย่างโยมพี่หญิงลีก็คือ
โยมพี่หญิงลียอมให้คนอื่นแกล้งโยมพี่หญิงลีใช่
แซวโยมพี่หญิงลีไม่ว่าเขาจะแซวด้วยความเขาจะ
บูลลี่นิดหรืออะไรก็ตามแต่โยม พี่หญิงลีไม่ถือโทษโกรธเขา ค่ะ

ให้เขาเอาเราไปพูดถึงในความสุข

นึกถึงพี่ทิพย์เขานึกถึงในเชิงว่านี่คือความสุข
นี่คือเสียงหัวเราะ ในในความคิดของ ค่ะ

นี่นี่พระมหาภัยวันท่านก็พูดถูกนะ
เวลานึกถึงใครแล้วเรามีความสุขนี่นั่นก็คือการการทำบุญอย่างหนึ่ง นะ อย่ามาทำ ผมกับเจ้าถิ่น
ทำให้คนนึกถึงเขามีความสุข
ทีนี้แน่นอนห้ามทิ้งคาแรคเตอร์ของตัวเองนะคะ
แม่หญิงลีสายวินต้องมาดูบรรยากาศค่ะ บอกว่าอย่ามาทำ
ผมกับ เจ้าทิพย์นะ เพราะว่าทำผมแพงห้าสิบ แม่จริง มีคนมีคนบอกว่าเข้าวัดให้สำรวมหน่อย
ตายแล้วฉันก็สำรวมอยู่นะ นี่ก็นี่คือมา
มีคนบอกว่าหลวงปู่สุชาติมาจากสำนักไหน
ฉันไม่ได้มีตรงนั้นนะคะ เออ ฉันไม่ได้ไปนะคะฉัน เออ ฉันมีกี่นะคะอย่ามาคุย
จะไปเป็นหลวงปู่หลวงลุงได้ยังไง เอ
ขายโง่ เออ ดิ

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลังจากที่สนทนากัน
เสร็จแล้วเนี่ยแฟนคลับก็ไปแซวกันนะฮะเห็นไหม บน
หัวของแม่หญิงลีบางคนบอกว่าใส่มงกุฎ
นุ่งส้มปกติแล้วมงกุฎดอกส้มใช่ไหม
นี่มงกุฎและนุ่งส้มบางคนก็บอกว่าโชคดีนะ
ที่พศคือพระสงฆ์เนี่ยพระมหาภัยวัน
ไม่มีผมให้กระชากไม่งั้นเนี่ยหลุดแน่หลุดแน่
อ่า จบ ค่ะ โคจรมาเจอกันอย่างเป็นทางการแล้ว แน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับปรากฏการณ์นี้นะครับระหว่างพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบมีคนเห็นด้วยก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วย
คนที่ไม่เห็นด้วยหนึ่งในนั้นคือท่านใหม่ครับหม่อมเจ้าจุลเจิมท่านออกมาโพสต์แรงทีเดียวนะครับ
บอกว่าเป็นการบิดเบือนคำสอนแล้วก็ตะแบงบาลีท่านใช้คำเปรียบเทียบว่า
สองมหาเหมือนหมาจรจัด เยี่ยวรถถาดทองคำครับ
สองมหาก็เปรียบเหมือนหมาจรจัดเยี่ยวรถถาดทองคำ
พระเจ้าพระเจ้าปะเสนทิโกศลทรงสุบินหรือว่าฝันว่า
หมาจรจัดเยี่ยวรถถาดทองคำคือพระพุทธองค์ทรงทำนายว่า
ภายภาคหน้าจะมีกลุ่มคนเบาปัญญาแฝงตัวเข้ามาทำลายคำสอนของพระตถาคตนะฮะ
พระตถาคต มีคำบิดเบือนคำสอนตะแบงบาลีสร้างลัทธิแผลง
แม้แต่สงสาวกก็ผิดเพี้ยนจากสัจธรรมทำให้ผู้คนหลงเชื่อเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
สร้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์งมงายมอมเมาสาธุชน ผู้ไม่รู้ซึ้งถึงแก่นแท้ของพระธรรมวินัย
มักจะสร้างแต่พิธีกรรมไม่ได้นำพาไปสู่นิพพาน
นั่นเป็นข้อความของนะฮะหม่อมเจ้าจุลเจิมครับ
ส่วนอีกคนที่มีท่าทีชัดเจนไม่เห็นด้วยคือนายภัยบูลนิติตะวันครับ
รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐอดีตหัวหน้าพรรคประชาปฏิรูปประชาชนปฏิรูปจำได้ไหมฮะ
ตอนประชาชนปฏิรูปเขาหาเสียงเนี่ยเขาบอกเขาน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาหาเสียงเลือกตั้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใครเห็นป้ายคงจำได้ แสดงความเห็นในเรื่องนี้บอกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
เพราะพระสงฆ์กลายเป็นดาราเรื่องนี้พระธรรมวินัยห้ามไว้
ไม่ควรทำตัวเป็นดารานักแสดงถ้าอยากเป็นดาราก็ควรจะลาศิกขา
ส่วนที่หลายคนมองว่าเป็นวิธีทำให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงธรรมะมากขึ้นนั้น
คุณภัยบูลบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ดาราทำก็ได้
ก็พูดเหมือนกันแต่เป็นพระภิกษุจะใช้วิธีสื่อสารเช่นนั้นไม่เหมาะสม
ปัญหาคือดำรงสถานะเป็นพระภิกษุก็ต้องอยู่ในพระวินัย
ดังนั้นการนำเสนอธรรมะหากเห็นว่าเป็นวิธีที่ดี
ก็ไปให้ดาราทำทำเช่นนี้ทำให้ชาวโลกติเตียน

นายภัยบูลยังไม่หมดนะครับท่านยังบอกอีก
บอกว่าในฐานะที่ตัวเขาเป็นรองประธานกรรมธิการ
การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร
บอกว่าวันพรุ่งนี้เก้ากันยายนครับเก้ากันยายน
คณะกรรมธิการศาสนาจะนิมนต์พระมหาภัยวัน
และพระมหาสมปองมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดต่อคณะกรรมาธิการ
ครับถ้าว่าตอนนี้มีสองสายที่เขาเขาคุยคุยกันอยู่
คือสายอนุรักษ์นิยมคือยังไงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
กับอีกสายหนึ่งก็คือสายเสรีถ้าโลกมันใหม่
อะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่ๆก็ ก็น่าจะเปิดรับกันได้ ไป ใช่ เปลี่ยน
ไปมามีอีกคนนึงฮะก็คือนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
หรืออดีตหลวงปู่พุทธอิสระก็ไม่ถูกใจสองสิ่งนี้เหมือนกันฮะ
รูปที่ว่านั้นอดีตหลวงปู่พูดว่าอะไร
หลวงปู่เนี่ยก็บอกว่าผิดหมดเลยผิดทุกข้อฮะ
เอาหลักธรรมคำสอนมาพูดอย่างนี้มาบอกอย่างนี้มันคือการบิดเบี้ยว
แล้วสุดท้ายรับรองเลยทั้งสองรูปเนี่ย
จะลืมหลักธรรมคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธองค์ไปอย่างสิ้นเชิง
ดังนั้นบอกสรุปไว้ตรงนี้ผิดทุกข้อหากไปทำข้อสอบหรือกากบาท
ตายตรงนี้เลยฮะฟังอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ
กลุ่มนี้เขาพยายามจะแข่งกับอาชีพตลกอาชีพปาถกเพื่อจะเรียกศรัทธาเรียกคนเรียกมวลชน
แต่ทิ้งพระธรรมวินัยไว้ข้างหลัง คือปฏิเสธจะว่าปฏิเสธก็ไม่ไม่ปฏิเสธ
แต่ว่าเหมือนกับว่าพระธรรมวินัยเป็นเรื่องรองมวลชนเป็นเรื่องหลัก
เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ปรับไปเถอะ

ถ้าคุณบอกว่าคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเพื่อให้มันเข้ากับการละสมัย
แต่คุณละเลยหลักการ แล้วมันจะเหลืออะไรอะ มีทัศนะจากท่านสสนะฮะ
สสนิยมเวชกามาสสสกลนครพรรคเพื่อไทย
และท่านเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ
พระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นด้วย
บอกมาดูแล้วสนุกดีตลกดี
ได้ความรู้ได้หลักธรรมคำสอนด้วย
ดังนั้นการเทศแบบนี้เรียกง่าย
เทศรูปแบบใหม่คนเข้าถึงได้ง่าย
เท่ากับว่าไม่มีความผิดเรื่องของพระธรรมวินัยใดทั้งสิ้น
แล้วมีเหรอหลักธรรมคำสอนหรือว่าข้อห้ามของพระ
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อข้อไหนห้ามพระหัวเราะไหม ไม่มี

ดังนั้นจึงไม่มีความผิดใดทั้งสิ้นกับเหตุการณ์นี้นะฮะ
เป็นการยืนยันจากที่ปรึกษาอนุกรรมธิการด้านพระพุทธศาสนาท่านนิยมเวชกามา
เมื่อวานนี้โซเชียลมีเดียพูดถึงสองเรื่องนี้
ยังกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดีย
อย่างการเจอกันของพระมหาภัยวันกับพระมหาเทวีเจ้า
ก็คุยกันนะครับก็มีการตั้งเหมือนคล้ายๆกับ battle
ตอนที่เจอกับพระมหาสมปองบอกนี่ท้ารบกันว่าใครจะสู่
ใครจะสู่ขิตอะไรวะต้องไปเปิดดูอะ
ใครจะสู่ขิตคือไปสู่สุขติอะใครจะไปสู่สุขติอันนั้นเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหถ้ามองผิวเผินเหมือนมาด้วยกันวงเดียวกัน
แต่จริงแล้วมีแทรกกลางก็คือพระมหาเทวีเจ้า
ออกมาแบบนี้คนก็แกล้งเลยพระมหาเทวีเจ้าเนี่ย
พุงล้นออกมาเหลือหลายจริงและตอนนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะ
แฟนเพจของพระมหาภัยวันปั่นหลักไปถึงสองล้าน
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพจพระมหาภัยวันวรวันโน
มีแฟนเพจคนติดตามทะลุสองล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่คือปรากฏการณ์ของสองพศ
ค่ะ มาเจอกันเมื่อหลายวันก่อนวันนี้ยังร้อนแรงอยู่เลยครับ